กรณีน้องบาสที่เรียนอยู่ปีหนึ่งเรียนวิศวะนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนไปซื้อของกินในตลาดร่มไซ
ปรากฏว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคัน
คันละสองคนรวมแล้วเป็นสี่คน
มองหน้าแล้วคำเหม็นกันเอามีดแทงหลังน้องเลย
แทงไปสองแผลน้องเสียชีวิต
อันนี้คือสองคนนะคะที่เราวงกลมเอาไว้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
คนนี้คือบุคคลต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อเหตุ

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
รับศพน้องบาสที่นิติเวศค่ะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วด้วย
คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องบาสโอ้โห
ร้องไห้ตลอดเวลาคุณแม่ประพาพรคุณพ่อสมบูรณ์นะคะ

เรียนวิศวะปีหนึ่งกำลังจะมีอนาคต
ไปรับศพน้องบาสที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตช่วงบ่ายวันนี้
ทีนี้ค่ะ ตัวคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปติดตามญาติที่นำร่างของน้องบาสไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบ่อเงินที่ปฐุมธานีก็เป็นบ้านเกิดของน้องนะคะ
น้องบาสคือนายจิรพัฒน์นะคะอายุสิบแปด
พอศพของน้องไปถึง ญาติญาติก็ทำพิธีรดน้ำศพ
ทุกคนคือรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้องไห้เสียใจนะคะ
โดยเฉพาะคุณแม่ร้องไห้ตลอด
คุณแม่ให้ญาติเอาเสื้อผ้าที่น้องบาสชอบใส่ มาเตรียมในโรงศพให้น้อง
แล้วแม่ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะ
แม่บอกว่าก่อนจะได้รับข่าวร้ายเรื่องลูกชายแม่รู้สึกเหมือนหูแว่ว
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ของลูกชาย
หลังจากนั้นมีคนโทรศัพท์มาแจ้งว่าลูกชายถูกแทง
แม่ยอมรับว่าพยายามทำใจแต่ทำใจไม่ได้
คือตอนแรกแม่คิดว่าลูกถูกแทงคงแค่บาดเจ็บ

บอกนี่ลูกชายแม่คนเดียวแม่พยายามจะทำใจนะแต่มันทำใจไม่ได้จริง
ชีวิตลูกชายแม่มันแลกกับอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
อยากให้คนก่อเหตุรับกรรมในสิ่งที่ทำไว้
เรื่องโดนจิตโดนใจก็คือขอให้ตำรวจจับได้
โดยที่ไม่อยากให้น้องไปผูกเวรกับเขา
ให้กรรมตามสนองเขาเองไม่ต้องไปโดนจิตโดนใจ
คือ คนแบบนี้มันมันโหดเยี่ยมเกินอะ
มันโหดเยี่ยมเกินทั้งที่คนไม่รู้จักกันนะ
จงใจที่จะฆ่าให้ตายไหมเอาชีวิตเนี่ย
มันไม่รู้จะพูดยังไง

เธอก็ร้องไห้อย่างหนักไม่ต่างจากคุณแม่นะคะ

วันนี้เธอก็ไปขนเสื้อผ้าข้าวของของน้องบาส

คู่กรณีทั้งสี่คนที่ก่อเหตุในโลกโซเชียล
ต้องขอบคุณชาวเน็ตขอบคุณโลกโซเชียลค่ะ
เพราะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมาให้เบาะแส

กลุ่มนี้กลุ่มเดียวกันเลยทำร้าย
เคยถูกทำร้ายช่วงค่ำสิบสี่พฤศจิกายน
ซึ่งมันก็คือก่อนหน้าที่น้องบาสโดนวันเดียว
ก็เลยพอได้เบาะแสแล้วไงคะ
ว่าเป็นใครสี่คนนี้เป็นใครยังไงบ้าง
น้องไม่ไหวแล้ว อยู่กับพี่นานๆนะ รักพี่รักหนูนะลูก
ชาติหน้าคือเป็นน้องพี่ไหมนะ น้องไปแล้วอะ

คนเดียวอะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของน้องบาสนะคะ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพื่อนสองคนนะคะ
ทั้งคู่ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบัน
แต่มันเป็นเรื่องแค่มองหน้ากันจริงค่ะ คือผมยืนอยู่ข้างหลังบาสก็คือยืนอยู่
ที่จอดรถเหมือนกัน ตอนที่เขาชกต่อยเขารุมเลยใช่ไหม ตอนนั้นหนึ่งหนึ่งก่อนครับแล้วจากนั้นเพื่อนผมก็โดนรุมครับ เป็นเรื่องมองหน้ากันจริงไหม น่าจะเกิดจากการมองหน้าครับ นี่นะคะเพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันเหมือนกันทุกคนเลยว่า

ตำรวจสพปักเกร็ดบอกว่ารู้แล้วค่ะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
เป็นนักเรียนเทคโนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
แผนกช่างไฟฟ้าชั้นปีหนึ่ง
พักอาศัยอยู่กับญาติที่คอนโดมิเนียมเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ด
นี่ตำรวจรู้ละเอียดแบบนี้นะคะ รู้ละเอียดแบบนี้
แล้วก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุกิโลเดียว
ตอนนี้ตำรวจไปที่พักของผู้ต้องสงสัยเหล่านี้

ตำรวจบอกว่าสงสัยมันก็คงจะรู้ตัว
แล้วก็หนีไปกบดานตามบ้านเพื่อนตามบ้านคนรู้จักหรืออะไรแบบนี้
แต่พอตำรวจได้ข้อมูลอย่างละเอียดแบบนี้คือตำรวจรู้แล้วด้วยซ้ำแหละ
ว่าชื่อนามสกุลอะไรเป็นใครมาจากไหน

คือพออยู่กันหลายคนเนี่ยเก่งจังใช่ไหม
พอทำร้ายเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยมีคดีแล้วเนี่ย
โอ้โหหนีเลยหนีหัวซุกหัวสุนเลย
คือไอ้พวกนี้ถูกจับได้หรือว่าออกมามอบตัวเนี่ย
คืออย่างมากมันก็อะไรติดคุกสิ้นอิสรภาพ
ค่ะแต่นี่ลูกเขาตายนะคะลูกชายคนเดียวนะคะ
เขาต้องมาเสียชีวิตจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ